เมื่อวานนี้นะฮะดูในโลกโซเชียลบ้าง
ในการประเมินอาการของน้องว่าน้องจะสามารถออกมาจากถ้ำได้หรือยัง
ได้อย่างไรบ้างแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เราก็ชื่นชมคุณหมอด้วย
ท่านยอมรับว่านี่แหละคือภารกิจระดับโลก
เพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นมืออาชีพที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือเป็นนาทีที่น่าประทับใจ
และนักดำน้ำชาวออสเตรเลียพร้อมคณะที่เดินทางมาร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่

มารับทีมนักดำน้ำออสเตรเลียถึงจังหวัดเชียงรายนะครับ

ซึ่งมีนายวิสูจน์คำยอดผู้มนวยการท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
เป็นผู้ให้การต้อนรับและแสดงการขอบคุณ
ก่อนที่ทั้งคณะจะเดินทางกลับไปยังประเทศออสเตรเลียนะครับ

เราก็จะทราบกันว่าคุณหมอแฮลิสเป็นคนหนึ่ง

ที่ได้ดำน้ำเข้าไปตรวจสภาพร่างกายและประเมินสุขภาพ
ของทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจลำเลียงเด็กและโค้ชทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
ได้ครบอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณหมอแฮลิสก็ได้ทราบข่าวร้ายถึงการสูญเสียคุณพ่อ
ยังคงต้องพักฟื้นร่างกายเพื่อปรับสภาพไนโตรเจนในกระแสเลือดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน
โดยเพื่อนนักดำน้ำต่างแสดงความเสียใจกับคุณหมอแฮลิส
กระทั่งวันนี้ร่างกายพร้อม
รีบเดินทางกลับประเทศออสเตรเลียทันที
เพื่อร่วมพิธีศพของบิดาของตนเองนะครับ
ก็นี่ทางการไทยก็ได้แสดงความเสียใจ
จากการสูญเสียคุณพ่อของคุณหมอแฮลิสด้วยนะครับ
คือคุณหมอแฮลิสมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เล่าเรื่องราวภารกิจกู้ภัยภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ระหว่างที่คุณหมอกำลังนั่งเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยเนี่ย

โดยระบุถึงภารกิจที่ตนและเพื่อนทีมงานจากออสเตรเลีย
ร่วมทำหน้าที่ตลอดช่วงแปดวัน
โดยครั้งแรกที่เดินทางถึงพื้นที่เหตุการณ์นั้น
พบว่าเห็นเพื่อนนักดำน้ำทั้งจากในท้องถิ่น

พยายามใช้เชือกนำทางเข้าไปในถ้ำหลวง
โดยคุณหมอมองว่าแทบเป็นไปไม่ได้
แต่กระบวนการดังกล่าวก็ต้องดำเนินไปให้ได้อย่างปลอดภัยไปอย่างต่อเนื่อง
เพราะตอนนั้นหลายฝ่ายก็คิดทุกวิธีนะ
ในการที่จะเข้าไปในถ้ำหลวงได้อย่างไร
ใช่ค่ะเขาบอกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย
เป็นความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะควบคุมธรรมชาติ

นี่แหละฮะคุณหมอริชาร์จบอกแบบนี้นะครับว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากการได้พบเจอกลุ่มเด็กและผู้ฝึกสอนทั้ง สิบสาม คนแล้ว
ปฏิบัติการการกู้ภัยครั้งนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยาก
ซับซ้อนมากที่สุดครั้งหนึ่งของโลก
และในขณะที่เหล่านักดำน้ำอยู่ระหว่างพยายามช่วยเหลือกู้ภัยกลุ่มเด็ก
ทีมงานทั้งจากคนไทยและนานาชาติอีกกลุ่มหนึ่งด้านนอกถ้ำ
ก็ต่างช่วยกันลำเลียงจัดส่งอุปกรณ์สิ่งของจำเป็นมากมายที่มีน้ำหนักหลายตัน

นี่เป็นความร่วมมือร่วมใจอย่างแท้จริง
ตนโชคดีที่ได้พบได้เยี่ยมกลุ่มเด็กและผู้ฝึกสอน
ตลอดจนร่วมงานกับหน่วยซิลของไทย
ได้พบและได้รับการดูแลอย่างดีจากเหล่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และพยาบาล
ตนต้องการเขียนเรื่องนี้เพื่ออธิบายให้เครดิตแก่ผู้ทำงานทุกคนทุกฝ่าย
ร่วมภารกิจกู้ภัยครั้งสำคัญนี้
ทุกคนที่ร่วมงานครั้งนี้หลายร้อยหลายพันคน
ร่วมกันทำหน้าที่ตามทักษะที่มีอยู่จนกระทั่งเกิดผลสำเร็จอย่างงดงาม
นี่สิ่งที่คุณหมอแฮลิสได้โพสต์ไว้
และมีสิ่งสำคัญที่ได้โพสต์ไว้อย่างหนึ่งก็คือ
ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของจ่าเอกสมานกุนัน
อดีตทหารหน่วยซิลที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งนี้นะครับ
เหนือจากผู้ปรารถนาดีทั้งชาวไทยและชาวโลกจำนวนมาก
ต่างเอาใจช่วยกับภารกิจสำคัญครั้งนี้
คือคุณหมอโพสต์เรื่องราวนี้ยาวเหมือนกัน
โพสต์ตอนที่ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านของเขานะฮะ

เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในภารกิจครั้งนี้
แล้วก็ยังมีอีกบุคคลสำคัญหลายคนทั่วโลก

คือเรายากที่จะไล่เลียงและกล่าวได้หมดนะ

ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็คนปิดทอง
เล็กน้อยนี่ก็ถือว่าสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ